เดี๋ยวนี้ชาวบ้านนี่ไม่ธรรมดาอย่าไปเรียกเขาว่าแหม
ชาวบ้านตาสีตาสาไม่ได้นะ
เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาตามการเมืองรู้ดูการเมืองเป็น

ถ้าไปถามว่าประเมินยังไงกับการที่จะทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคนที่

คุณยุรนันโนวินขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ
มองว่านายเศรษฐาต้องพิสูจน์ตัวเอง

ไอ้แกไอ้ดอมตาลุกวาวเลย

พูดดิเขาบอกว่า ต้องพูดอยู่แล้ว

เป็นห่วงยังไงลองฟังชาวบ้าน เขาฮะ ค่ะ
ควรจะมาแบบว่าเป็นสายนักการเมืองโดยตรงที่แบบมี มีเขาเรียกอะไรมีบทบาทหน้าที่ทางการเมืองมาก่อนนะครับสำหรับเงินหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทแต่วิธีการใช้การจำกัดการใช้อะไรอย่างเงี้ยฮะมันครอบคลุม
หรือเปล่าบางคนก็อาจจะ สมมติว่าให้ให้ไปใช้ได้เต็มที่อย่างเงี้ยบางคนเอาไปใช้ในทางที่มันไม่ได้มีประโยชน์ก็มีเอาไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่อันนี้คือจำกัดได้หรือเปล่า นี่เป็นไง
เป็นยังไงล่ะพูด ถึงการใช้ ค่ะ
การใช้เงินดิจิทัล

มันสามารถใช้ได้สองแบบครับ ครับ

ผมจะใช้พลวดเดียวหมื่นนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้
หรือจะทยอยใช้แบบดอมก็ได้

อันนี้นะผม อะไรนะที่ใช้ทำอะไรหมื่นบาทรวดเดียว
พี่มีช่องทางใช้กันแล้วกัน

ผู้ค้าที่ตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ตลาดสดบางลำพูที่ขอนแก่นนะ

ไม่มั่นใจรัฐบาลเพื่อไทย
ว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้

ไปเอารัฐบาลเก่ามาร่วมงานเดี๋ยวมันจะเกิดแรงเสียดทางทางการเมืองโดยเฉพาะไอ้
แล้วกลุ่มพักร่วมเนี่ยมันจะทำให้อยู่ได้ไหมนะ
นี่ครับนี่ครับลองฟังดูฮะ

เพราะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงนี้

แต่รัฐบาลชุดนี้ผมผมว่า มันน่าจะไม่ยาว
ประชาชนได้ แค่ไหน คิด
ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมครับ

เพราะว่าอย่างน้อยเดี๋ยวเขาต้องไปบอกว่าต้องไปปรึกษาพรรคร่วม
ขึ้นเหนือบ้างสิขึ้นเหนือไปที่ตะบนช้าง

ไปถามเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
หิวขึ้นมาเลย

มองนโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
ว่าเป็นแค่เทคนิคการหาเสียง
เพราะมันจะกระตุ้นแค่เศรษฐกิจระยะสั้น

ไม่ได้ครอบคลุมถึงผู้ค้าทุกชนิด
แล้วกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็ลายใหญ่เท่านั้นลองฟังดูครับ
คิดว่าเป็นการอะไรนะ
คือเป็นไปได้น้อยอาจจะเป็นการเทคนิคการหาเสียงหรือเปล่า
ก็

กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสั้นๆ
แล้วก็มันได้ประหยัดค่าใช้จ่าย

คือประชาชนชาวบ้านเดี๋ยวนี้เนี่ย
เขาตามการเมืองรู้ดูการเมืองเป็นแล้ว

รู้ถึงขนาดว่าคนที่จะมาเป็นนายกเนี่ยมาจากสายไหน